มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มีอยู่ที่หนึ่งค่ะ
ที่นี้เขาสอนธรรมะตัดกรรม
ที่นั่นเป็นที่แรกที่ทำให้เราเห็นอดีตชาติของตัวเอง
เขาบอกว่าอดีตชาติเนี่ยมันจะแสดงออกมาได้สามทาง

บางคนเห็นเป็นภาพบางคนเห็นออกมาพูด

สิ่งแรกที่เป็นตอนนั้นที่เป็นแล้วเห็นชัดมากคือ

แล้วเราลงไปคานเลยเลื้อยเป็นพญานาคเลย
อยู่ในวัดเลยแบบตัวเราเลื้อยอย่างนี้เลย

ซึ่งเรารู้ตัวเองด้วยนะแต่เราเบรกตัวเองไม่ได้

เมื่อเราได้ไปสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพญานาค

แล้วเราไปกราบปู่ย่า
เราไปตรงบ่อน้ำอะตรงนั้นอะ
เราได้เห็นพญานาคจริงแวบหนึ่ง

เห็นเป็นตัวท่านเลื้อยแล้วก็ลงไปใน ถ้ำ
ในถ้ำตรงนั้นลอยลงไปข้างล่างเลย
เลยลงไปในตรงคำชโนธ
เราเลยเชื่อเลยว่าตรงคำชโนธมีพญานาคจริง
แต่หลังจากนั้นขอบอกอย่างหนึ่งว่า
ที่นั่นเองเนี่ยก็จะเห็นกรรมหลายอย่าง

ที่ไปกรรมฐานเปิดกรรมเนี่ย
เราย้อนหลังกรรมไปอดีตว่าเราเคยเกิดเป็นอะไร

เคยเป็นผู้ชายด้วยเคยเป็นพระด้วย
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย คือถ้าเราไปรู้แล้วอย่าไปหลง
ไม่ได้ไปรู้อดีตชาติเพื่อให้เรามาหลง
ว่าฉันเคยเป็นใครฉันเคยยิ่งใหญ่แบบไหนฉันเคยดียังไง
แต่ให้รู้อดีตชาติแล้วให้รู้ว่า เวรกรรมมีจริง
เวียนไว้แต่เกิดมีจริงกฎแห่งกรรมมีจริง

สรุปว่าไอ้ที่คุณเป็นมะเร็งคุณไปทำอะไรใครเข้ามา
ก็เคยทำปานาติบาตทำผิดศีล
คือฆ่าเป็นนักรบแล้วฆ่าคนเยอะมากเราทำไว้
แล้วเราคำว่าแก้กรรมเนี่ย มันแก้ได้ไหม แก้ไม่ได้หรอก
เราเชื่ออย่างนี้มดดำเราเชื่อว่ากรรมเนี่ยแก้ไม่ได้
กรรมเนี่ย สมมุติว่าเราเป็นมีเกลืออยู่หนึ่งกำมือเป็นเหมือนกรรม
แล้วก็บุญเรามีน้ำหนึ่งแก้ว
แล้วเอาเกลือหนึ่งกำมือลงไปใส่ในน้ำเนี่ย

แต่กรรมเนี่ยมันแก้ไม่ได้แต่เราสร้างบุญเพิ่มได้
น้ำที่เรามีหนึ่งแก้วเนี่ยเราลองปฏิบัติให้มากๆเป็นน้ำหนึ่งกะละมัง อือฮึ
ใส่เกลือลงไปหนึ่งกรัมมันจะจืดลงไหมมดดำ
ถ้าเราปฏิบัติวันหนึ่งเรื่อยจนน้ำที่เรามี
มันเป็นแม่น้ำหนึ่งสายเหมือนพระอริยบุคคลอย่างโสดาบันขึ้นไป
ท่านมีเกลือหนึ่งกำมือแทบไม่ส่งผลกระทบอะไรกับ ชีวิตท่านอีกเลย ถูกต้อง

แต่ทีนี้เนี่ยต้องมาถามอย่างนี้คนปฏิบัติที่จริงจังแบบคุณอย่างเงี้ยนะฮะ
เขาบอกว่ามักจะต้องเจอดวงวิญญาณที่มาขอส่วนบุญ
ต้องบอกว่าพอหลังจากที่เราปฏิบัติไปถึงระดับหนึ่งส่วนหนึ่งเนี่ย
เราสามารถเห็นเห็นดวงวิญญาณได้
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เห็นแล้วแบบจำติดใจเลย
ก็คือตอนนั้นเริ่มบรรยายธรรมแล้ว

ตอนนั้นไปช่วยคอร์สเด็กที่เป็นโรคเอด

พอจะนอนก็แบบมีคนมาดึงขา

ช่วยสอนหนูด้วยช่วยสอนหนูด้วย

เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่แผ่บุญให้นะ

ก็อาจจะสามารถเห็นสิ่งเหล่านี้ได้

ก็ตอนนั้นคือเราเป็นคนกลัวผีเข้าขั้นเลยนะ

แต่ว่าพอเริ่มได้แบบคือได้ฝึกให้เข้าไปนอนในโรงศพ
รู้ว่าวันหนึ่งก็ต้องตายเราก็ต้องเป็นเหมือนเขา
เริ่มเข้าใจสัจธรรมเริ่มเข้าใจความจริงของชีวิต
ถ้าเราไม่ได้ปรุงแต่งเห็นอะไรไหวแล้วเราก็ไม่ได้ไปกลัว
เราตั้งจิตให้มั่นมันไม่ได้มีอะไร
มันก็แค่ลมมันก็แค่ต้นไม้มันก็แค่สิ่งนั้น

เราชนะความกลัวตัวเองเราก็เลิกกลัวผี
แล้วก็ฝึกทำไปค่ะ
พี่ตาเป็นอีกหนึ่งคนที่ปฏิบัติจนเชื่อว่าตัวเองเนี่ย
สามารถเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ด้วย
คือไม่ใช่ว่าตัวเองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า
แต่บางครั้งมันมีนิมิตที่จะเห็นอะไรล่วงหน้าได้

ไม่ไม่ฝันเออมันคล้ายฝันแต่มันเห็นมันเห็นขึ้นมา
ก็คืออย่างมีอยู่ครั้งนึงเนี่ย
ในในฝันเหมือนนิมิตเนี่ยเราเราเห็นครูบาอาจารย์ของเรา

ท่านเทศธรรมะให้เราอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
แล้ว เห็นว่าเราไปนั่งคุยกับท่านที่ท่าอากาศยาน
ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นอีกวันนึง
มีเพื่อนโทรมาตามว่าพระอาจารย์จะมาที่สนามบิน
ให้ไป ฟังธรรมได้เราก็ไปที่สนามบิน
แล้วธรรมที่ท่านเทศคือเหมือนกับที่เราได้ยินมาแล้วในฝันหมดเลย
จริงๆซึ่งสิ่งเหล่านี้คนอาจจะบอกว่ามันเวอร์
แต่ถ้าจิตคุณอยู่กับตัวเอง

ในสมัยพุทธกาลสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นปกติ
เพราะว่าจิตของเขาเนี่ยอยู่กับตัวเองมากกว่า
แต่จิตมนุษย์ในยุคนี้ส่งออกตลอดเวลา

สร้างบุญก็ได้สร้างกรรมก็ได้
เพราะว่าการที่เราเผยแผ่สิ่งที่เป็นจริงแต่ทำร้ายคนอื่น
หรือว่าสิ่งที่เผยแผ่ไปอาจจะไม่จริงด้วยซ้ำ

ทุกวันนี้โลกมันก็พัฒนาไป
แต่กรรมก็พัฒนาตามนะคะติดจรวดนะคะ ถูกต้อง

แต่ในระหว่างการปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้ง่ายทุกอย่างไป

ในสิ่งที่ศรัทธาเหมือนกันว่าเรางมงายหรือเปล่า
จนได้ประจักษ์กับความอัศจรรย์ถึงสามครั้ง
และหนึ่งในนั้นเป็นเกี่ยวกับ

นี่ก็คือใบโพจากต้นพระศรีมหาโพ
พระที่วัดไทยพุทธคยาเนี่ยเขาเก็บมาให้คุณ

โมทนาสาธุส่งต่อให้ได้ไปนะคะคุณหนุ่ม
และที่สำคัญฮะของดีทีเด็ดที่น้อย
คนจะได้ครอบครองจะเป็นอะไรนั้นช่วงหน้าฮะ